ความผิดพลาดครับในเกมฟุตบอลนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่อาจจะต้องรอการพิสูจน์
เรื่องราวของวีระเกิดพุทธานะครับหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยไม่อนุญาตให้นักฟุตบอลแล้วก็ผู้ตัดสินที่ถูกออกหมายจับในระหว่างดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการล็อกผลการแข่งขัน
มีชื่อในการลงเล่นหรือว่าทำหน้าที่ในเกมลีกอาชีพของไทยหรือว่ารายการต่างที่สมาคมเป็นผู้ดูแล
ล่าสุดนั้นวีระเกิดพุทธาครับอดีตประตูของนครราชสีมานะครับซึ่งเพิ่งจะได้รับสัญญาจากบ้านค่ายยูไนเต็ดจากฝูงทีสี่โซนภาคตะวันออก
คบหากับทางคาริอุสเป็นปีแล้วแต่ข่าวก็เขียนว่า เพิ่งจะเลิกกันต้องติดตามนะครับว่าสุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยเท็จจริงแค่ไหนแต่ที่แน่นั้นเรื่องของการขายข่าวกับคนที่อยู่ในกระแสตอนนี้อย่างคาริอุสเนี่ยถือว่าขายได้แต่ต้องให้กำลังใจกันหน่อยนะครับความผิดพลาดของเขาเนี่ยยังสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้นะครับ